คนบันเทิงเองค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ขอถ่อมตัวว่าเป็นส่วนเล็กแล้วกันนะคะ

ล่าสุดคุณอ๋อมอักขพันธ์พระเอกของเราค่ะ

ที่เราได้นำภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นกันค่ะ
คุณอ๋อมอักภัณฑ์เดินทางไปถึงหน้าถ้ำด้วยตัวเองเลยนะ

ต้องมีรองเท้าบูธถ่านไฟฉาย
กับพี่เจ้าหน้าที่หน่วยซิลถึงมือเลยนะ

ซึ่งเจ้าตัวตอนนี้ค่ะก็ยังถ่ายละครอยู่ที่เชียงรายค่ะ

ว่าติดตามข่าวสารมาโดยตลอดเลย
แล้วก็หากตัวเองสามารถทำอะไรได้บ้างนะ
ก็ยินดีเต็มที่ไปฟังเสียงกับคุณอ๋อมกันค่ะ
ได้ดูตามข่าว แล้วก็ได้คุยกับคนที่อยู่หน้าถ้ำ
เขาบอกว่าสิ่งที่ต้องการตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับ
ก็มีพวกรองเท้าบูทถ่านไฟฉายอะไรแบบนี้ครับ
ผมก็เลยไปหาจากที่นี่แล้วก็มีโอกาสได้ขึ้นไปมอบให้ข้างบนนะครับ

ต้องบอกว่า วุ่นวายมากนะครับ
มีหลายส่วนไปช่วยกันแล้วก็หลายๆหน้าที่ช่วยกันอย่างเต็มที่จริงๆนะครับ
แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือแล้วก็ไปให้กำลังใจพี่ๆเจ้าหน้าที่แล้วก็น้องๆนะครับ
ส่วนถามว่าคราวหน้าถ้ามีโอกาสอยากไปอีกไหม
ก็ถ้าเกิดขาดเหลืออะไรจริงและจำเป็นจริง
ถ้าผมมีโอกาสผมอยู่ผมก็ ยินดีไปได้อีกนะครับ
แล้วก็อยากจะขอเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งให้ทุกคนออกมาอย่างปลอดภัยนะครับ
ก็ช่วยกันทุกวงการเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีคุณชรจินดาโชธค่ะก็ได้นำถ่านไฟฉายตากบนะคะไปให้นั่นเอง
แล้วก็มีคุณกึ้งเฉลิมชัยด้วยนะคะที่ให้ไฟแบบพิเศษ
ยื่นน้ำจิตน้ำใจคือเล็กน้อยแหละ
คือคุณอ๋อมเนี่ยเขาไปถ่ายละครอยู่ที่เชียงรายแล้วได้ยินข่าวพอดี
ตัวก็เลยเดินทางไปเลยไปบริจาคของเลยนะคะ

รอน้องกลับคืนมาสู่อ้อมอกคุณพ่อคุณแม่กันด้วยนะ